เรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินของสอสอกันหน่อยนะคะ
ซึ่งทางปปชเองก็บอกว่านี่อาจจะเป็นมิติใหม่ไหม
ในการยื่นแสดงบัญชีที่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังต่าง
ที่มีมูลค่านับพันล้านร้อยล้านค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะได้ไปขอพิสูจน์
ดูโคตรเหล็กไหลที่มีมูลค่านับพันล้านกับสสที่เป็นผู้ครอบครองด้วย
ไปกันที่ที่ทำการพักพลังไทยรักไทยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะไปขอพิสูจน์ไปขอดูโคตรเหล็กไหล
ของนายคทาเทพเตชะเดชเรืองหัวหน้าพักและสสแบบบัญชีรายชื่อหน่อย
หลังจากที่ปปชได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของนายคทาเทพแล้ว
โอ้โหหลายคนฮือหานะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่มีเงินทอง
สังหาริมทรัพย์ทั่วไปเท่านั้นแต่ว่ายังมีโคตรเหล็กไหล
ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ครอบครองเอาไว้แล้วก็มีมูลค่าหลายพันล้านด้วย
และที่สำคัญค่ะนายคาทาเทพบอกว่าตั้งแต่ครอบครองมาเนี่ยชีวิตดีขึ้น
แต่ไม่เกี่ยวกับการที่ได้เป็นสสด้วยไปฟังจากปากของนายคฑาเทพกันค่ะ ทาง กลุ่มผู้ที่เขาศรัทธาเรื่องพวกนี้ต่างประเทศนะครับเสนอมาอยู่ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับเสนอมาที่ เจ็ดร้อยล้านนะครับเราก็บอกว่าเราจะเก็บไว้เพื่อสักการะบูชานะครับเพื่อ ให้คือมันมันไม่ได้คิดว่าจะขาย เป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
นะครับ บางท่านถามว่ามันเกี่ยวกับการที่ได้เป็นสสไหมนะครับ มันก็คงไม่เกี่ยวตรงนั้นนะ
ไม่เกี่ยวนะครับการได้มาสสก็คือการสร้างพรรคก็คือเราไปตามที่นโยบายมากกว่า
แต่ส่วนนี้จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเรา
นี่ถือเป็นมิติใหม่ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
แล้วก็บอกว่าหลักการในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินมีสองส่วนนะคะ
คือหนึ่งต้องตรวจสอบความถูกต้องและข้อสองคือตรวจสอบความมีอยู่จริง
ส่วนมูลค่าของทรัพย์สินโดยเฉพาะทรัพย์สินอื่นประเภทเครื่องรางของคลังหรือพระเครื่องนั้น
ไม่มีตลาดกลางที่ระบุราคาอย่างชัดเจน
การตรวจสอบเบื้องต้นก็ต้องดูข้อมูลว่าตีมูลค่ามาจากอะไร
ส่วนที่กังวลว่าจะเป็นช่องทางที่นำไปสู่การฟอกเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบหรือเปล่า
ปปชก็จะวางหลักเกณฑ์ป้องกันให้รัดกลุ่มมากขึ้น
และผู้ที่ยื่นทรัพย์สินในกลุ่มนี้ก็ต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษด้วย